กราบเรียนท่านประธานรัฐสภา ผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณ ทุกความเห็น ทุกข้อแนะนำ
ที่ได้รับฟังมาตลอด สองวันที่ผ่านมานี้
ผมเรียนอย่างนี้ครับ ประเทศเราประสบปัญหามายาวนาน
เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านคิดว่ายุคของนายกคนนั้น
ยุคของนายกคนนี้ ดีกว่ายุคของนายกเศรษฐา
ผมขอความเห็นใจนิดนึงครับ ยุคของผมจริงๆอะ
เพิ่งเริ่มไป เมื่อวานนี้ตอนหลังผมแถลงการจบเพียงประมาณเวลา สิบนาฬิกาครึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ขอความกรุณาขอเห็นใจนิดนึงนะครับ มือใหม่ครับนะครับ
เข้าใจครับถึงความเป็นห่วงเป็นใยเข้าใจถึงความปรารถนาดีที่มีให้นะครับ
ก็ขอให้เข้าใจว่าผมมีความตั้งใจจริงนะครับมีความทะเยอทะยาน
พร้อมรับฟังทุกคำติชมจากท่านสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่าน
ไม่ว่าจะเป็นจากวุฒิสมาชิกฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็ตามที
ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ ร่วมเป็นตัวแทนที่พี่น้องประชาชน
ให้ความไว้วางใจสูงสุด เข้ามานั่งในสภาอันทรงเกียรตินี้
แบกความหวังในการทำหน้าที่ ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ
เพราะฉะนั้น อะไรที่ท่านคิดว่าดีต่อพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันเสนอมา
ตลอดสองวันของการอภิปราย ผมได้รับฟังทั้งฝ่ายค้าน
ฝ่ายรัฐบาลมาโดยตลอด ซึ่งหลายอย่างยอมรับครับ
เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน เป็นประโยชน์ต่อการทำนโยบาย
ปรับปรุงแต่งเติม นโยบายในอนาคต
หลายๆอย่างรัฐบาลจะรับไปพิจารณาครับ

ผมมีเรื่องที่จะขอชี้แจงต่อความคาดหวังของสมาชิกรัฐสภาอยู่เรื่องหนึ่ง
วาระการประชุมสองวันที่ผ่านมานี้คือการแถลงนโยบาย
ซึ่งเป็นการกล่าวถึงนโยบายของรัฐบาล
สิ่งที่รัฐบาลตั้งใจว่าจะทำ
และภาพหวังผลลัพธ์ของการบริหารประเทศภายใต้รัฐบาลนี้
นโยบายทั้งหมด ถูกรวบรวมโดยพรรคร่วมด้วย
ที่ได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชน
ตลอดช่วงก่อนวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทุกพรรคต่างมีความตั้งใจ

ที่จะร่วมกันบริหารให้ประเทศฝ่าวิกฤตทางการเมือง
แก้ปัญหาเร่งด่วนที่มีอยู่มากมาย

หลายๆท่านให้ได้ให้ความเห็น
อยากให้มีรายละเอียดเพิ่มเติม

เวลาไทม์ไลน์ทั้งหลาย ไม่ต้องห่วงครับ มีแน่นอน
รัฐบาลจะจัดทำรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน มีที่มา
งบประมาณ ตัวชี้วัด ไทม์ไลน์ บรรจุไว้ใน
แผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการของแต่ละกระทรวง
พร้อมกับผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ที่สำคัญเรื่องของงบประมาณ
รัฐบาลนี้ก็ทราบดีและให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการบริหารงบประมาณ
สำหรับทุกนโยบายอย่างมีความระมัดระวัง ไม่ให้กระทบสัดส่วนหนี้สินสาธารณะ
ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นไปอีกโดยไม่มีเหตุอันควร
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ วันนี้ ผม และคณะรัฐมนตรีทุกคน
ล้วนเพิ่งเข้ามารับหน้าที่ใหม่ บางท่านก็คุ้นเคยหน้าตากัน
ที่พึงจะสามารถสั่งการเริ่มบริหารกระทรวงได้ หลังจากแถลงนโยบายไปเมื่อวานนี้
เรียนอีกครั้งครับ ต้องขอเวลาครับ
เดี๋ยวมีแผนมาให้ดูแน่นอนครับ ท่านประธานครับ
ขอให้สี่ปีต่อนนี้ไป เป็นสี่ปีของการที่พวกเราทำงานหนัก
ที่ทุกท่านทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ คุ้มเงินภาษี
และความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่ได้มอบให้

ความสำเร็จของนโยบายที่แถลงไปของรัฐบาลนี้จะถูกพิสูจน์ได้โดยการเจริญเติบโตของประเทศ
ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ
ความเหลื่อมล้ำ ความมั่นคง การศึกษา สิทธิเสรีภาพ
การบังคับใช้กฎหมาย และอีกหลายๆประการ
ผม นายเศรษฐาทวีสิน ขอเชิญชวนให้ทุกท่าน
ในรัฐสภาอันทรงเกียรตินี้ ร่วมกับประชาชนทุกคน
ติดตามการทำงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ที่ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับพวกเราขอบคุณครับ